สุด คนก็ไปถามวาดิมนั่นแหละว่าเกี่ยวกับว่าเฮ้ย
มีลูกแล้วเป็นยังไงเขาตอบสั้นเลยนะ
ว่า ใครอยากจะมีลูกตอนอายุสิบเก้า
ฝรั่งมันถึงเวลามันตอบตรงอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ
มันก็ร้อนเต็มโซเชียลไปเลยล่ะกับประเด็นเรื่องดราม่าของไม้พิรัตซาร่า
จนแบบว่าลามไปถึงวาดิมแฟนคนล่าสุดของซาร่า
ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์เขาก็ออกมาแถลงการทั้งหมด เลิกแล้ว
ตนได้คบกับซาร่าจริงแล้วถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปเนี่ย
เพียงสามเดือนเท่านั้นเองแล้วก็ซาร่าเป็นคนบอกเลิกเขาในเดือน
มกราคมหลังจากนั้นก็ไม่เคยได้ติดต่อกันเลยอืมปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขาไปสัมผัสเออ
กับคุณบอยไปสัมภาษณ์กับอะไรนะนะกับคุณบอยเนาะ เรื่องนี้ต้องถึงบอย คุณบอยคุณบอย
เรื่องนี้ต้องถึงบอยนะเขาไปสัมภาษณ์กับคุณบอยเขาไปสัมภาษณ์กับ รายการต่าง
ปรากฏมันไม่ตรง ปรากฏมันไม่ตรง ไม่ตรง ไม่ใช่ไทม์ไลน์ไม่ตรงก็เขาบอกเขาจะกลับมาแต่งงาน
อะไรอย่างนี้เขาบอกเขาไม่ได้คิดจะกลับเมืองไทยอีกแล้ว นี่เห็นไหมล่ะ เรายังคบกันปกติค่ะ
เราไม่ได้เลิกลากันตามที่ข่าวลือออกไปปรากฏว่าวาดิมตอบนะฮะ ซาร่าเป็นคนบอกเลิกเองเมื่อเดือนมกราคม
จากนั้นเราก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยอันนี้เนาะ ที่จริงมันมีอะไรเยอะแยะนั่นแหละ
ใช่แต่อันนี้คือก็เป็นประเด็นเรื่องของทางวาดิมไปนะแต่ในมุมของ เรื่องคุณไม้
เห็นไหมจบไปแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ได้ลูกคืน เชื่อว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวก็ คือ คือคือไม่ใช่ได้ลูกคืนแต่ใช้อย่างนั้นไม่ได้หรอก อ่าดี
คือลูกก็ยังอยู่กับซาร่านั่นแหละเพียงแต่ผมเชื่อว่าเร็วเนี้ยน่าจะมีประเด็นที่ดีเกิดขึ้น
ทั้งทั้งสองฝั่ง อืมเออดีแล้ว
ทั้งสองฝั่ง จริงคือแล้วผมบอกอย่างนะเท่าที่ผมไปรู้มาแบบลึกๆเลยนะฮะ สงสารเด็ก
คนรอบตัว ที่ปรึกษาทำพัง จริงๆแล้วเป็นอย่าง กุญซือไง กุนซือ
งั้น อืม ตอนนี้คุณซาร่าเขาจะรู้ตัวไหมครับว่าเขาพัง เขารู้นางเครียดมาก
เขาต้องรู้เขาต้องรู้ว่าว่าว่ามันพังแล้วแล้วก็เชื่อว่าคนที่ไปแนะนำ
ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรไม่ ต้องเนี่ย ก็คงจะรู้ตัวด้วย ค่ะ อืม
ผมรู้ถึงขั้นที่ว่าคนเหล่านี้มาขอโทษซาร่าด้วยซ้ำไป
ว่าไม่น่าไปไม่น่าจะไปวางแบบนี้ เพราะเท่าที่ผมรู้มาเลย ถูก
คือซาร่าเนี่ยไม่เคยค้านที่จะให้ ไม่ใช่ไม่เคยค้านที่จะให้ เพื่อนเพื่อน
โอเคอยู่แล้วแต่ประเด็นคือกุญสือ กุญสือเป็นแบบว่าให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้
ถึงหกข้อนั้นด้วย เขาไม่ได้คิดเองคุณซื้อคิดให้ เอาคุณแม่งั้น คุณซื้อคิดหมด อืม
ก็มีสองทางคือระหว่างสู้ให้จนหลังชนฝากับยอมออกมา

วันนี้ซาร่านี่ผมบอกผ่านตรงนี้เลยนะ
คือเดินไปข้างหน้าเนี่ยยังไงก็ชนกำแพง ถูก
สิ่งที่คุณจะแก้ไขได้วันนี้คือคุณต้องต้องต้องเดินถอยหลังและหาทางใหม่ จริง
เท่านั้นเองคือ วันนี้ อยากให้เข้าใจอย่างหนึ่งว่า
ถ้าวันนี้คุณเป็นอะไรขึ้นคุณล้มขึ้นมาคุณพังขึ้นมาเนี่ย
คนที่ล้มกับคุณคือมีลูกอีกสองคน
แต่คนที่แนะนำคุณไม่มีใครเขาล้มกับคุณนะ

มันก็ยังกินได้ดูได้ทำอะไรได้

แต่คนที่นั่งฟังข่าวแล้วจะตายก็คือซาร่าถูกต้องไหมล่ะ

เอาคุณแม่แล้วในช่วงระยะเวลานี้สมมุติอะ
เขาอาจจะรู้สึกว่าอะยอมแล้วทุกอย่างอาจจะ อีก แบบนึงแ ต่ปรากฏว่าช่วงแอบลูกผีลูกคนอะเกิดมีอะกุนซือมือใหม่มาอีกอะ จบยอมละ พอแล้วขอ เดี๋ยวทุกอย่างมันมันไม่ต้อง ใช้กุนซือแล้วเดี๋ยวในที่สุด เออเ พราะลูก สองแล้วมันไม่ใช่ลูกหนึ่งนึกออกป่ะ ต้อง ไม่ฟังแล้วมัน มันมัน มันมันน่าจะจบได้แล้วล่ะเอาตรง ไปตรง มา

ซึ่งความจริงเอาจริงก็ไม่ได้อยากจะอ่านข่าวเขาแล้วอะเนาะ

ฉันชอบวิธีการรับมือของคุณคนอื่นจะได้ไม่ต้องมานั่งเดาสุ่มกัน
มันดีสำหรับทุกคนปรากฏว่าวาดิมตอบฮะ
วาดิมตอบเข้ามาตอบคอมเมนต์กลับว่าไงวะ
ผมว่าผมพูดมากพอแล้วครับ

หวังว่าทุกคนจะเชื่อในคำพูดของผม
ใครล่ะอยากจะมีลูกตอนอายุสิบเก้ากันล่ะ

เขาแก้วไปแล้วไง

อันนี้รู้สึกจะมาถ่ายของใครว่า

ของพิสิทธิ์ด้วย

แล้วก็เขาก็เสร็จปุ๊บเขาก็ไปเมืองจีน
ซึ่งจริงพวกนี้พวกนายแบบเขาก็ไปของเขาเรื่อยอะ จริงจริงแล้วมันมีอะไรกว่านั้นเยอะมาก มันมีอะไรกว่านั้นเยอะมาก สมมติอะถ้าเกิดประเมินจากเวลาแล้วเนี่ย
อีกสักกี่วันถึงได้ข่าวดีที่บ้าน

แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีอะไรดี

อันไหนควรจะทำอันไหนไม่ควรทำ
อันไหนที่ฟังแล้วควรจะจะเดินหน้า

ผมว่าวันนี้ซาร่ามาถึงจุดที่

คือเดินเดินเดินคือเหมือนคนเข้าไปในถ้ำ

แต่คนส่องไฟเนี่ยมันมีไฟฉายอยู่

ถูกไหมฮะแต่มุมของของไอ้คนที่เดินคือซาร่า
คือคุณต้องหยุดน่ะแล้วเดินถอยหลังกลับมาแล้วก็ไปหาทางอื่นที่เป็นทางออก
ไม่ใช่กูจะแบบไปตามไฟฉายมันจะไปทางนี้ไปทางนี้บางทีมันก็ไม่ได้ไงพี่
มันตันแล้ว พูดดีนะเนี่ยใช่ซาร่าฟังพี่หนุ่มมันตันแล้วจริง
วันนี้คือต้องหยุด แล้วก็หาวิธีทางใหม่ทำอะไรใหม่ให้ทุกอย่างมันจบด้วยดี
ใช่ไหมคือมันต้องหยุดอะตอนนี้ไงก็ต้องต้องต้องต้องเปลี่ยนวิธีการทุกอย่าง อันนี้อันนี้อันนี้ผมมองแบบนั้นนะ จ้ะ ใช่
อืม